คุณผู้ชมครับมาดูการตบเท้าเข้าพบตำรวจของดาบรากันหน่อย
ตอนนี้ตามที่ตำรวจเชิญดาบราเข้ามาให้ปากคำ
ในฐานะของพยานและยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่

รวมแล้วถึงเมื่อวานี้เข้ามาแล้ว ยี่สิบสาม คน
เมื่อวานโอ้โหเรียงกันมาเป็นทิวแถวเลย
ใช่ค่ะมากันแปดคนนะคะ
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย
ดาราเข้าพบตำรวจให้การเมจิก
ลองใช้ถึงรีวิวไม่รู้ปลอมออย.
เพราะดาราแต่ละคนบอกว่า
ยันแบบนี้คุณไม่ได้ศักดิ์แต่รับของมาแล้วถ่ายรูปแค่นั้น

แต่ทดลองใช้ด้วยเพราะว่าถือว่าต้องรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ กินดีใช้ดีก็บอกต่อ

นี่แหละคุณเป็นบรรยากาศช่วงสายสักสิบโมงครึ่ง
มาดูกันหน่อยไหมแปดคนมีใครบ้าง

มีคุณวุ้นเส้น คุณลิเดีย คุณนานาไร บีนาครับ
คุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คุณมากกี้กับสามีคือ
คุณป๊อกพัศรกรแล้วก็คุณเจนิเฟอร์คิม พี่ใหญ่ของเรา
รวมถึงสาวนาตาลีเดวิสทั้งหมด แปด คน
ใช่ครับเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกวิรัชัย
เมตตาบรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ถ้อยคำในฐานะพยาน

บอกว่าได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่รีวิว๑เดือนเต็มเลย
เธอใช้ไม่ได้ใช้แค่สองสามวันหรืออาทิตย์เดียว
แต่ใช้ หนึ่ง เดือนเต็มทำให้น้ำหนักลงและไม่มีผลข้างเคียง
บอกว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้
หมายถึงดาราที่เข้ามาแปดคนเมื่อวานนี้นะครับ
ถึงแม้จะมีชื่อเสียงแต่ก็เปรียบเสมือนตัวแทนของผู้บริโภค
และคาดไม่ถึงว่ามันจะซับซ้อนและวุ่นวาย พวกเราไม่มีส่วนร่วมในการผลิต หรือว่าไปเป็นหุ้นส่วนอะไรทั้งสิ้น จึงอยู่ในฐานะผู้บริโภคที่มีชื่อเสียงและ
ต่อ สินค้ามีการผลิตมาหลายล็อต พวกเราเนี่ยอาจจะอยู่ในล็อตแรก ๆ
ที่มันยังดีที่มันยังมีคุณภาพอยู่
เพราะเวลาที่คนพวกนี้จะให้รีวิวอะไรเนี่ย
เขาจะสร้างความมั่นใจและให้เราทดลองใช้
รู้เพียงว่าสินค้าชนิดนี้ได้มาตรฐานต่อผู้บริโภค
แต่หลังจากนั้นไม่รู้

ตอนที่มีการติดต่อมาให้รีวิวสินค้า
ได้ให้คนที่บ้านเป็นคนทดลองใช้
โดยมีการอ่านรีวิวในโซเชียลมีเดีย
และผลตอบรับของผู้ใช้พบว่าไม่มีผลข้างเคียง
จึงรับเขียนแคปชั่นโฆษณาสินค้าให้นะครับ
เชื่อมั่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาทำทำตรงนี้มานาน แล้วก็การสื่อโฆษณา
แล้วก็ทุกอย่างของเขาออกไปดูเป็นมืออาชีพมากๆ เราก็ตรวจสอบ อย. แล้วว่ามี

เราก็เลยเชื่อใจแล้วก็เห็นว่ามีดาราหลายคนที่เขารับ
เขาก็ส่งมาให้ประกอบกับการตัดสินใจของเรา
นี่แหละค่ะสาวกุ๊กกิ๊บก็บอกนะคะส่วนทางด้านคุณมากกี้
เขาก็เล่าให้ฟังนะ บอกว่าเวลาที่เธอจะรับรีวิวสินค้า
อย่างแรกต้องดูก่อนเลยว่าสินค้าตัวนี้ใช้
แล้วมีผลข้างเคียงกับตัวเธอหรือเปล่าถึงจะรับงาน

สามสี่ วัน แล้วก็บอกว่าไม่เคยลงรีวิวสินค้าในเพจส่วนตัว
ทีนี้ต่อไปคุณมากกี้บอกว่าจะต้องตรวจสอบอย่างแน่ชัดแล้วแหละ
คือมันเชื่อไม่ได้แล้วกับแค่เลขออยที่อยู่ข้างกอง

แล้วก็ต้องการจะบอกต่อให้ทุกคนระวังด้วยคุณมากกี้บอกแบบนี้
ส่วนนี้คุณนาตาลีคุณนาตาลีเดวิสก็พูดเหมือนกันบอกว่า
รับว่าได้รับการติดต่อเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนปี๕๙
น่าจะเป็นสินค้าล็อตแรกไม่ได้เป็นสินค้าทดลองแต่อย่างใดนะครับ
และในฐานะที่เป็นคนรีวิวสินค้าเป็นหนึ่งในผู้บริโภคเหมือนกัน
เพราะเธอบอกแบบนี้ไม่ได้ศักดิ์แต่รับของมาแล้วก็ถ่ายรูปเท่านั้นก็จบ
แต่ว่าได้ทดลองใช้จริงได้เช็คจริงกับออย.
ก็ไปตรวจสอบเลขจดแจ้งนั่นแหละ
ก็พบว่ามีอยู่ในทะเบียนของออยอ้าวเธอก็ไม่รู้สิ
ก็คิดว่าสินค้านี้ขึ้นออยถูกต้องถูกมาตรฐานนะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
ที่ดูแลเรื่องของเมจิกสกินเนี่ยนะครับ
ก็ตอนนี้บอกว่าออกหมายเรียกศิลปินดาราเน็ตไอดอลทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน
แล้วก็เข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้ว ยี่สิบสาม คน
ที่เหลือต้องมาพบพนักงานสอบสวนตามวันเวลานัดหมาย
ระหว่างนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งการสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญเพื่อวิเคราะห์สิ่งที่นักร้อง
นักแสดงรีวิวสินค้าว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่
เพื่อพิจารณาดำเนินการเพราะตอนนี้ดาราทั้งหมดทั้งมวล
ยังอยู่ในฐานะพยานและเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
แต่ตอนนี้ผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ในเครือเมจิกสกิน
มันออกมาแล้วพบว่ามีสารอันตรายจริง
เรื่องต้นมีความผิดเรื่องผลิตภัณฑ์ปลอมเครื่องสำอางปลอม
อาหารเสริมปลอมอัตราโทษจำคุก๑๐ปี
เตรียมออกหมายเรียกเพื่อแจ้งข้อหาเพิ่ม
กับสองสามีภรรยาผู้ที่เป็นเจ้าของ
และผู้บริหารบริษัทเมจิกสกิน
ในข้อหาผลิตอาหารเสริมปลอมเครื่องสำอางปลอม
หลังจากเคยแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
และก็ตามความผิดการฟอกเงิน
เพื่อยึดทรัพย์คืนให้แก่ผู้เสียหาย
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่ถือว่าตกเป็นผู้เสียหายด้วยเหมือนกันนะครับ